ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

รักความสามัคคีของคนในครอบครัว

โรคกล้ามเนื้ออ้อม

เป็นอีกหนึ่งโรคที่น่ากลัวสำหรับผมมาก

ที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
ต่อลมหายใจให้กับคนที่คุณรักนะครับ
คุณผู้ชมครับโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง
เป็นอีกหนึ่งโรคที่น่ากลัวสำหรับผมมาก
มากเพราะผมคิดว่ามันไม่มีทางที่จะรักษา
แล้วก็ไม่รู้เลยว่าจะมาวันไหน
บางคนเป็นตั้งแต่กำเนิด
แต่สำหรับครอบครัวที่มาวันนี้ครับ
โรคมาปรากฏให้เห็นตอนวัยทำงาน
ซึ่งวิกฤตนี้ทำให้ครอบครัวที่เคยพออยู่พอกิน

เราไปชมเรื่องราวพร้อมกันครับ
ตอนนี้ฝนก็พยายามดิ้นรนทำงานทุกอย่าง
เพื่อให้ได้มีเงินมาจุนเจือครอบครัว
เลี้ยงดูพ่อที่แก่ชะลาและป่วยเป็นอัมพาต
และพี่ชายเป็นคนพิการไม่สามารถทำงานได้

เพื่อได้เป็นอนาคตและมาดูแลฝนยามแก่
ตอนนี้ถึงฝนร่างกายจะพิการ

แต่ก่อนครอบครัวฝนก็เป็นครอบครัวที่สุขสบาย

เงินเดือนเป็นหัวหน้าคนงาน
พี่ชายก็ทำงานโรงงานที่สุราชมีเงินเดือน
ฝนก็ทำงานกรุงเทพมีรายได้พอที่จะส่งมาให้พ่อกับแม่ใช้จ่ายอย่างไม่ลำบาก
และแม่ก็เก็บเงินที่ฝนส่งมาสร้างบ้าน
เพื่อว่าวันหนึ่งเราจะได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน
ตอนร่างพวกเกิดมา ลมป่วยลง
เนื่องมาจากพ่อมีโรคความดันเส้นเลือดในสมองแตก
แล้วก็กลายเป็นอัมพฤกษ์จนถึงทุกวันนี้
นั่งไม่ได้ปากก็เบี้ยวกินก็ต้องป้อน

ก็ป่วยเป็นโปลิโอเดินก็ไม่

พี่ชายที่เป็นโปรลิโอ
และตอนนี้ก็มีอาการที่ว่า

พอเดินเดินบางครั้งก็จะล้มครับ

ก็เริ่มที่จะเดินไม่ได้แล้วครับ
ผมกับพ่อส่วนมากไม่ค่อยได้เจอกันครับ
เพราะว่าพ่อแกก็เดินทางลำบาก

จะเดินไปหาพ่อก็เดินไปไม่ได้
บางทีสามเดือนไม่ได้เจอหน้ากันเลยครับ
เพราะว่าต่างคนต่างก็ไปหากันไม่ได้

เราถึงไปช่วยดูแลพ่อไม่ได้
ต่างคนก็ส่วนมากจะใช้ทางโทรศัพท์โทรคุยกันครับ

ผมก็ได้มีความโชคดีอยู่ครั้งหนึ่ง
โดยที่ว่ามีสาเข้ามาอยู่ในชีวิต

บอกว่า เออสู้

เป็นกำลังใจในกับชีวิตในครั้งใหม่ของผมนะครับ
นี้เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง

ปวดเหมือนตามในกระดูกในเส้น

ทางโรงพยาบาลเขายังไม่เคยเจอ

ฟังลูกพูดแล้วน้ำตาไหล สงสารแก
ทีนี้หนูก็เลยตัดสินใจกลับมาอยู่บ้าน
แต่พอเป็นโรคนี้ทำให้หนูต้องมาเป็นภาระให้ครอบครัว
อย่างจะทำอะไรก็ต้องมีคนช่วย

ตื่นมาตีสองต้องไปรับจ้างขูดมะพร้าว
อยู่ยังไงลูกก็ช่วยแกไม่ได้
แล้ว ไม่รู้จะอยู่กับลูกไปได้กี่วันนะ

แต่ชีวิตไม่รู้จะขวากไว้ตรงไหนนี่

แต่ใจฝนไม่เคยพิการฝนพยายามทำทุกอย่าง
เท่าที่ฝนทำได้ฝนก็พยายามให้ลูกพาไปหาซื้อผักตามบ้าน
ราคาไม่แพงเพื่อฝนนำมาขายตั้งวางอยู่หน้าบ้าน
และพอตอนเย็นลูกเลิกเรียนประมาณสามโมงครึ่ง
ลูกกลับมาเสร็จฝนก็ให้ลูกขับมอไซค์พาไปขายที่ตลาด
หน้าสถานีรถไฟช่วงเย็น
เพราะทางที่ไปมันมีหลุมมีบ่อค่ะ
บางทีทางมันเป็นควน
ลูกขับรถบังคับไม่ได้
รถไหลลงข้างทางของก็คว่ำหมด

ตกลงจากรถไปอยู่ในป่า
บางทีลูกชายก็ไปเรียกให้เขามาช่วยว่า
แม่เดินไม่ได้มาช่วยยกหน่อย

เลยล้มหัวกวาด

เมเรียกเมลูกเรียกเมเรียกเม เกิด
ชีวิตเจอแต่ปัญหาหลายอย่าง

แต่ถึงฝนจะท้ออะไรไง
แต่ลูกพ่อแม่
พี่ที่คอยเป็นกำลังใจให้ฝน
คุณเข้าเรือขวากน้

กมันคงไม่ยา
ความหวังอยากมีอะไรทำที่มั่นคง

ลูกได้เรียนชั้นสูง

ไปเลี้ยงดูแลตากับยายเขา
และมีพี่ชายหนูด้วยที่พิการ
คุณผู้ชมครับวิกฤตในชีวิตของเรานะครับ

แต่ถ้าเราไม่ยอมแพ้ในโชคชะตา

เราจะพบประตูทางออก
และวันนี้ครับอาจจะเป็นประตูบานหนึ่ง

ครอบครัวของคุณฝนจากนครศรีธรรมราชอยู่ที่นี่แล้วครับ

พี่เอกสวัสดีแม่สวัสดี สาวสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

ก่อนล่าสุดนี้เป็นพนักงานบริษัทค่ะ

รายได้เป็นยังไงถามหน่อยในช่วงนั้น
รายได้ดีค่ะได้เดือนหมื่นกว่าบาท

ใช่มีทั้งเงินเดือนมีทั้งโอที

ทำไมอยู่ดีซึ่งเราทำงานได้แข็งแรงขนาดนี้

เหนื่อยค่ะรู้สึกเหนื่อยแต่เราก็คิดว่า
เป็นผลจากการทำงานอะไรอย่างนี้

ไปค่ะคุณหมอบอกว่าเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงชนิดนึง

มันก็ท้ออยู่ทำไมแบบชีวิตเราที่
เคยปกติเหมือนคนอื่นเขาแล้วก็
แต่พ่อก็มาล้มพี่ก็มาล้ม
แล้วทำไมเราต้องมาเป็นแบบนี้ด้วยแบบ
มันก็ท้อหลายอย่าง

กำลังใจเขาดีมากเลยนะคุณผู้ชม

ไปซื้อผลไม้ตามสวนตามบ้าน
ได้ราคาไม่สูง
มาตั้งขายตามหน้าบ้าน
ช่วงเช้าเย็น
แล้วก็ จะรอน้องฟุ๊กซึ่งไปโรงเรียน

ก็จะมาพาฝนไปขายของที่ตลาด

สองคนนี้ก็คือสองแรงแข็งขันเลยในบ้าน
ค่ะส่งหนูเรียนส่งฝนเรียน
ส่งฝนเรียนได้ ค่ะ พี่เอกรู้สึกยังไงครับ
จากวันหนึ่งที่เราเคยเป็นกำลังสำคัญของบ้าน
แต่มาถึงวันนี้วิกฤตมันเกิดขึ้นกับตัวเรา
ทำให้เราต้องนั่งรถเข็นแบบนี้
ผมบอกตรงๆครับบางครั้งก็มีคิดน้อยใจตัวเองเหมือนกันว่า บางท
บางทีก็คิดเยอะเกินไปนะครับว่าอยากจะ ไม่อยากมีชีวิตอยู่เหมือนกันครับบางครั้ง
แต่ว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่ผมมีความคิดขึ้นมาใหม่
วันนั้นผมก็มีอาการไม่ค่อยดี แต่พอดีลูกชายสองคนครับผม
เขาวิ่งเข้ามากอดเขาบอกผมว่า พ่อ ผมรักพ่อนะ พ่ออยู่กับผมนานๆนะครับ
ไอ้คำนี้ครับ ผมก็สัญญากับตัวเองว่า ผมจะไม่คิดสั้น แล้วก็จะมานะ
แล้วก็จะเอาชีวิตลมหายใจที่เหลืออยู่นี้ทำเพื่อลูกเพื่อพ่อแม่และครอบครัวต่อไปครับ
เป็นกำลังใจให้นะ

ตอนนี้ภาระทั้งหมดก็ต้องตกมาอยู่ที่แม่เนาะ
ตอนนี้ปอกมะพร้าวเหรอครับ

รู้สึกยังไงครับที่ต้องแบกภาระทั้งหมดไว้บนบ่าของแม่
ได้ซื้อกับข้าวไว้ลูกให้หลานได้กินกัน ก็พอใจแล้ว
มาถามเป้าหมายหน่อยในวันนี้ที่มาเกมต่อชีวิตเนี่ยครับ
วิกฤตที่เกิดขึ้นภายในบ้านของเรา

ไม่มีที่มีทางเหมือนคนอื่นเขา
แล้วก็งานการที่ทำไม่มั่นคง

พี่ฝนคิดว่าอยากจะเอาเงินนี้ไปทำอะไรก่อน

คนพิการอย่างฝนเนี้ยสามารถขายของได้ด้วยตัวเองไม่ต้องรอ น้องฟุ๊กไม่ต้องรอใครเช้ามาฝนก็ได้เตรียมจัดของและขี่ไปขายตามบ้านเผื่อได้มีรายได้ น้องฟุ๊ก
ขึ้นอย่างนี้ค่ะ ขอให้ฝันของคุณเป็นจริงนะครับ คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าร่างกายจะไร้เรี่ยวแรงที่จะยืนสู้นะครับ
แต่หัวใจที่ไม่เคยล้มของผู้หญิงคนนี้ครับ
ยังคงยืนหยัดและฝ่าฟันวิกฤตในชีวิตต่าง
เพื่อครอบครัวของเขาเพื่อครอบครัวที่เขารักครับ
และวันนี้ครับเธอก็พร้อมที่จะลุกขึ้นสู้
เพื่อให้ครอบครัวนั้นมีกินมีใช้นะครับ
ช่วงหน้าครับคุณฝนจะสามารถพิธีโจทย์คำถามสี่ข้อ
เพื่อรับทุนไปต่อลมหายใจสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
ห่อข้าวต้มมัดจำนวน ห้าคู่
ภายในเวลาสามนาที
เวลา๓นาที